นี้สถานที่ท่องเที่ยวฮอตฮิตเยอะมาก รวมไปถึงอาหารอร่อยพากินกันสุดๆอีกแล้วนะคะ ไปตามตลอดชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ ตลอดกินวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ร้านอาหาร เอ๊ะ จะพาไปกันที่ร้านตุ๊กตา ฮะ พาไปกันที่พิพิธภัณฑ์ของเล่นเฮ้ย คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงครับ นี่นะร้านอาหารจริงๆ
เขาว่ากันว่ากินอาหารถูกหลักถึงอกหักก็แข็งแรง
ใครกำลังหาร้านอร่อยโซนภาคใต้แนะนำที่นี่เลย
ร้านคุ้นลิ้นตั้งอยู่ข้างบ่อน้ำร้อนรักษวาริน
สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดระนอง
เป็นร้านอาหารใต้อาหารพื้นเมือง
และอาหารทะเลชื่อดังประจำจังหวัดระนอง
เปิดขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี
เรียกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยความอร่อยคงไม่เพียงพอสำหรับลูกค้าแล้วล่ะครับ
ในสมัยนี้มันต้องมีจุดขายมันต้องมีจุดถ่ายรูป
มันต้องมีลูกเล่นแม่เห็นทีร้านนี้คงตอบโจทย์เป็นที่สุด กิมมิคตั้งแต่หน้าร้านนะครับก็หน้าร้านจะมีตัวตุ๊กตาเย
เยอะๆนะครับ ต้องสังเกตลักษณะที่ร้านก็คือจะมาเป็น Family นะครับ เป็นการเรียกความสนใจนะครับ นอกจากวัยรุ่นก็ชอบถ่ายเด็กก็ชอบมาเล่น พอเดินเข้ามาก็จะเห็นตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยลูกค้าทุกคนจะได้คนละหนึ่ง
ตัวนะครับมาเติมหน้าเติมตาขีดขีดเขียนเขียนนะครับเมื่อก่อนเป็นตุ๊กตาไล่ฝนเดี๋ยวนี้เป็นไล่ไม่อยู่แล้วครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตุ๊กตาสวมนิ้วนะครับ
ก็เอาไว้ประดับในการถ่ายอาหารนะครับ

ก็เป็นการเพิ่มอรรถรส
ในการมากินอาหารหรือว่ารออาหารอย่างนี้นะครับ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเตรียมตีอาหารนะครับ

ปล่อยให้เรื่องอาหารเป็นเรื่องของโชคชะตานะครับ

ไม่ต้องเถียงกันนะครับว่าอยากกินอะไรนะครับ

กิมมิกหรือลูกเล่นอะไรมันจะเยอะขนาดนั้น

ยังมีเต้นอีกเหรอเนี่ยสุดยอด

แหม จะว่าไปมันก็น่ารักน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับเนี่ย

เพียงเพราะอยากให้ร้านคุณลิ้น
มีความแตกต่างจากร้านอาหารทั่วไป

เรียกว่าร้านไหนอยากเอาไปต่อยอด
เจ้าของร้านเขาก็ไม่ห่วงนะครับ
แต่ความเด็ดสรติแบบที่ทัพภาคสี่ยังต้องหันมามอง
ของร้านคุณลิ้นไม่ได้มีแค่ลูกเล่นที่อยู่ในร้านเท่านั้น
เมนูอาหารของร้านนี้ก็อร่อยเด็ดเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดย่านน้ำอีกด้วยนะ
เมนูแนะนำนะครับ เมนูแรกก็คือ
แกงส้มไข่ปลาริวกิวนะครับ
เมนูนี้หายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับ
เนื่องจากไข่ปลาริวกิวเนี่ยนะครับราคาก็สูง
การวิธีในการทำก็ยากเพราะว่าไข่มันจะแตกนะครับ
เป็นเมนู signature นะครับรสชาติจัดจ้านนะครับ
อีกตัวหนึ่งปลาทูทอดกะปิเราใช้ปลาทูฝั่งอันดามัน

เหมาะกับการมาทำเป็นเมนูปลาทูทอดกะปิ
เราก็จะทอดปลาทูก่อนแล้วเครื่องกะปิเราก็ผัดแยก
อีกอย่างหนึ่งก็กะปิละนองนะ confirm นะครับ

อีกตัวหนึ่งจะเป็นปลาหลุมพุกนะครับ
ถ้าเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ

ชิคขัดปลาก้างเยอะแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องก้างเลยนะครับ
เราต้มจนสลายกล้างสลายหมดแล้ว
แล้วก็รสชาติเนื้อปลาเป็นรสชาติเฉพาะ

ทททแนะนำว่ามาจังหวัดระนองห้ามพลาดเมนูนี้
มีทำไม่กี่ร้านกรรมวิธีก็ทำค่อนข้างยากนะครับ
แล้วก็เป็นอาหารพื้นเมืองและเป็นพื้นเมืองจริงๆนะครับ

ร้านนี้คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับ
ทั้งอาหารใต้รสชาติจัดจ้าน
อาหารพื้นบ้านหาทานยาก
พร้อมทั้งลูกเล่นและจุดถ่ายรูปอีกมากมาย
นี่แหละครับร้านคุ้นลิ้น
จุดเช็คอินความอร่อยแห่งจังหวัดระนอง
เปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม
ใครอยากสอบถามเส้นทางหรือสำรองโต๊ะ
โทรกันไปได้เลยที่
แปด สอง สอง แปด หก สาม พนักงานทุกคนรอคุณผู้ชมอยู่ครับ

ถ้ามีกระทะกับตะหลิวดิฉันจะเต้นเหมือนคุณป้ามาสักครู่คุณป้าแม่ครัว

มุมถ่ายรูปก็แยะรวมไปถึงอุ้ย
ใครที่ไปทะเลาะกันสมมุติผัวเมียไปทาน
ยังไงคะ เออเลือกไม่ถูกทำไงดี กินอะไรอะเตง เขย่าเซียมซี
รู้เลยนะยอดนะคะไอเดียเขาเจ๋งจริง
มีที่ถ่ายรูปสร้างรอยยิ้มได้เลิศมากเลยนะคะที่จังหวัดระนองนะคะ
แต่ว่าเรื่องราวของความสุขมันยังไม่หมดเท่านี้
เรารวบรวมเรื่องราวความน่ารักนะคะ

แล้วก็สเต็ปการเต้นนอกเวทีมาให้คุณผู้ชมได้สนุก

ไปดูสเต็ปความมันแบบไม่เกรงใจใคร
แต่จะเป็นเวทีไหนกันบ้างเนี่ย

เริ่มต้นกันที่งานวัดนิคมสามัคคีจังหวัดพังงา
เป็นพิธีเปิดป้ายที่ไม่ธรรมดาสักเท่าไหร่
ดูจากชาวบ้านที่ต่อแถวสิครับ

โอ้โห ไม่ได้ต่อแถวซื้อของกิน
เขาต่อแถวช่วยกันเปิดป้ายไว้ครับพี่น้อง
โหอนุโมทนาสาธุกันสิครับ

แต่มันไม่ปกตินะสิครับ
เมื่อเจอสเต็ปของน้องหนูคนนี้เข้าไป

แหม เราไม่เกรงใจนางรำแบบนี้เนี่ย
อยากจะมอบมงกุฎให้น้องเขาซะจริง
รำไปรำมายังไม่หยุด
แต่เราก็ไปสะดุดกับคุณแม่ท่านนี้

นี่ทั้งรำทั้งฟ้อนแบบสุด
ไม่รู้จะอินกับน้องเสื้อดำ
แม่เจ้าพระคุณทูลหัว
อ่อนช้อยงดงามแบบนี้เนี่ย
งานหน้าขอจ้างสองคนนี้มารำเปิดงานหน่อย
จะได้ไหมล่ะครับ
เรื่องความมันแบบสุดคั่วยังไม่จบครับ

กับงานพิธีส่งมอบโครงการปลูกป่า
เพื่อช้างและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสุรินทร์
ที่แห่ขบวนกันคึกคัก
กรองยาวทั้งช้างที่มาเดินโชว์ตัว
แต่ดูเหมือนจะมีคนแย่งซีนพี่ช้าง
ก็เห็นจะเป็นคุณพี่ฝรั่งแก๊งนี้ล่ะครับ
ท่าดีลีลาเด่นแบบนี้
ไม่รู้จริงว่าเอาสเต็ปเด็ดแบบนี้มาจากไหนกันล่ะครับคุณพี่
เต้นกันมันแบบไม่เกรงใจช้างแบบนี้

แหลมแหลมเลย แหลมจริง
ปกตินะพี่นิวนาวเราจะเห็นแต่ฝรั่งแบบ

สเต็ปแบบดูเป็นคนท้องถิ่นเลยอะค่ะ

สงสัยเจอกันตามงานวัดบ่อย
สเต็ปนี้ดิฉันรู้ถ้ามีอีกนิดนึงดึงดาวนี่คุณสุดยอดเลยนะ

เรียกว่าเป็นเรื่องราวขำที่มาฝากคุณผู้ชมในช่วงท้ายรายการวันนี้ค่ะ

หน้าจอส่งกันมาไม่ว่าจะเป็นทักทายคุณชนะคุณใบตอง

แล้วก็บอกว่าเมนูของเราเนี่ยตลอดข่าวเนี่ยน่ากินทุกเมนู
แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวน่าไปทุกที่เลย

เพราะว่าคุณใบตองกับคุณชนะไม่มาแล้ว
นั่นน่ะสินะต้องไปคุยกับเขาก่อนยังไงกันแน่นะคะ
แต่ที่แน่ค่ะพรุ่งนี้กลับมาเจอตลอดข่าวเช้านี้กันได้นะคะ

สำหรับอาทิตย์หน้าวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลากันก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ